คือพี่ก็แรกๆพี่ก็ตื่นนอนมา กลับมาจากทำงานจากต่างจังหวัดนะคะ

พี่ก็ตื่นนอนขึ้นมาสี่โมงเย็น
ก็ใส่กางเกงนอนนะคะเสื้อนอนขอโทษนะคะ

เพราะว่าเห็นภรรยาลุงตะกอนเขาเพิ่งกลับมาจากบ้านนอก
แกไม่ค่อยสบายก็เลยไปถามแกว่าเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไง
ก็นั่งพูดคุยในขณะนั้นเนี่ยก็มียาม หนึ่งยามหนึ่งคนลุงตังกวย
แล้วก็ลูกชายแกซึ่งเป็นยามในหมู่บ้านด้วยนะคะ
ภรรยายามนะคะที่ไม่สบายแล้วก็ภรรยาลูกชายยามนะคะ
แล้วก็แม่บ้านของข้างๆบ้านพี่อีกหนึ่งคนก็นั่งคุยกัน
ลุงตรงกวยก็แจ้งให้พี่ทราบว่าตอนที่พี่นอนหลับเนี่ย
หมาของคุณนุ่นโดยแม่บ้านคนพม่าของคุณนุ่นเนี่ย
พาออกมาจูงเล่นเพื่อจะถ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ
ออกมาก็ได้กัดกันกับหมาฟางข้าวก็คือ Golden Retriever
กับ French Bulldog ของพี่นะคะก็กัดกัน
คุณก็บอกคุณฟ้าก็เดี๋ยวขอโทษคุณนุ่นหน่อยเนาะ
บอกได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่เข้าไปคุย ขอโทษคุณนุ่น
เพราะหมาคุณนุ่นก็เคยเข้าไปบ้านกัดหมาบ้านพี่หลายครั้งในบ้านนะคะ
เสร็จแล้วก็คุยกันต่อสัพเพเหระไม่ได้สนใจอะไร
สักพักหนึ่งคุณนุ่นเดินออกมาถือไม้นะคะ
คุณนุ่นเนี่ยใส่รองเท้าผ้าใบกางเกงขาสั้นนะคะเสื้อยืดเกล้าผม
เดินถือไม้ปรีเข้ามาหาพี่ในขณะนั้นเนี่ยหมาสองตัวเนี่ยอยู่ขนาบพี่ซ้ายขวา
กุโตะฟางข้าวคือพี่นั่งเล่นอยู่กันตรงนั้นนะคะ
คุณนุ่นเดินมาหาพี่ระยะถึงจะถึงตัวพี่เนี่ยสักเนี่ยระยะหนึ่ง
คุณนุ่นก็ตะโกนมาว่า เออพี่พี่ตะโกนก่อนเพราะพี่เห็นท่าคุณนุ่นเดินมาหน้าตาขึงขัง
พี่ก็ลุกขึ้นยืนถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณนุ่นก็ตอบกลับมาบอกว่ามึงจงใจ ปล่อยหมามากัดหมากูใช่ไหม
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นดารา อ่า พี่ก็ยังไม่ทันจะพูดอะไร
หมาพี่เนี่ยคุณนุ่นก็เดินเข้ามาอีกหมาพี่สองตัวเนี่ยก็วิ่งเข้าไปหาคุณนุ่นนะคะ
ก็เห่าคุณนุ่น คุณนุ่นก็ใช้ไม้เนี่ยฟาดหมาสองตัวอย่างแรงไม่ยั้งนะคะ
พี่ก็วิ่งเข้าไปช่วยหมาก็บอกว่าคุณนุ่นอย่าตีหมาอย่าตีหมา
คุณนุ่นก็ใช้ไม้ท่อนนั้นแหละท่อนเดียวกันนั่นแหละ
ฟาดที่หัวพี่ครั้งหนึ่งนะคะฟาดที่หลังพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณนุ่น ฟาดพี่ครั้งที่สามพี่จับไม้ได้นะคะ
ก็การแย่งชิงกันตอนนั้นเนี่ยยามีสติละ
คนเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งมากั้นระหว่างพี่กับคุณนุ่นนะคะ
ระหว่างที่กั้นอยู่เนี่ยยามเนี่ยจับพี่ฟ้าคนเดียว
ไม่ได้จับคุณนุ่นเนื่องจากคุณนุ่นเป็นดารา
แล้วแกบอกภายหลังก็บอกว่าไม่กล้าจับเดี๋ยวกลัวมีปัญหา
ก็จับพี่เสร็จแล้วระหว่างที่ยามหันหลังให้คุณนุ่นจับพี่เนี่ย
คุณนุ่นถอดรองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะ ตีหัวพี่หนึ่งทีไม่อยู่ในมือ
ฟาดอีกทีรองเท้าผ้าใบหลุดจากมือนะคะ
คุณนุ่นก็ยังถอดรองเท้าอีกข้างหนึ่งก็ฟาดหัวพี่ทิ้งก็หลุดจากมือนะคะ
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปก็ลุงก็แยกสำเร็จ นะคะ
ก็แยกกันกลับไปเพราะตอนนั้นก็มีหมาพี่เข้ามาช่วยด้วยอะ
หมาพี่สองคนก็รักเจ้าของอะสองตัวนั้นนะก็รักเจ้าของก็เข้ามาช่วย
ก็พอคุณนุ่นเขาแยกเสร็จคุณนุ่นเดินเข้าบ้านไปแล้วคุณนุ่นก็เดินออกมา
ก็บอกว่าอะโดนหมากัดนะ
จากนั้นคุณนุ่นก็บอกว่าก็แจ้งรถ ambulance อะไรสักอย่าง

คุณนุ่นเนี่ยก็เดินออกมาอีกเดินออกมาอีก
พี่ยังไม่ได้เข้าบ้านนะคะกำลังจะจับหมาเข้าบ้าน
คุณนุ่นเนี่ยก็โทรศัพท์เนี่ย

คุณนุ่นก็บอกพี่ว่ามึงระวังตัวให้ดี
กูจะฆ่าหมามึงให้ตายเลย

คุณนุ่นก็บอกให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเดินตามพี่ไป
ไปถ่ายรูปพี่ที่หน้าหมู่บ้าน

คุณยามก็เห็นเหตุการณ์
ก็ถ่ายรูปผู้ชายคนนั้นกลับ

ก็จบด้วยดีเพราะลุงพลก็ถ่ายรูปไว้ค่ะ

นะคะแล้วก็ ทารุณกรรมสัตว์

มาแล้วก็มาเจอตำรวจมาเจอกลางทาง

แล้วก็มาเจอกันที่โรงพักนะคะ

นี้จะมีการแบบนัดกันไกล่เกลี่ยกันสองก่อนก่อนเลยไหมครับผม?

อาจจะมีอารมณ์อาจจะแบบว่าขาดสติ

หรืออาจจะรับฟังฟังข้างเดียวจากแม่บ้าน

แต่แกโกรธจัดแล้วแกก็เข้าใจผิด

ปล่อยหมาไปกัดหมาแก

ก็คือคุณนุ่นควรจะเข้ามาถามพี่ก่อน

คนกลางที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้

เดินขึ้นมาเตรียมตัวพร้อม

เรามีการเตรียมหลักฐานอะไรบางอย่างมาเพิ่มเติมให้กับทางพนักงาน

ค่ะ ก็ พวก รูปภาพเอ่ยอะไรเอ่ยคลิปเหตุการณ์ตรงนี้เรามีมีให้กับทาง

เพราะคนเห็นเหตุการณ์ก็หลายๆท่าน
ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจของเขานะคะเราไปบังคับเขาไม่ได้ว่าจะเป็นพยานให้เราหรือไม่อะไร
แต่ในเบื้องต้นในยามที่เห็นเหตุการณ์ในหมู่บ้านเนี่ยในหน้าที่เขาขณะนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ใช่ไหม
เขาก็ต้องมาให้ปากคำอยู่แล้วค่ะเขาก็พูดตามความจริงในสิ่งที่เขาเห็น
นะคะ ค่ะ เหมือนทางนู้นก็ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองถูกเพราะเขาก็มีการโพสต์อินสตาแกรมเรื่องที่โดนหมากัดด้วย อ๋อ
คนเราทุกคนก็มีสิทธิ์มองในด้านของตัวเองอันนี้ก็เป็นเรื่องปก
หนักใจบอกเลยหนักใจพี่ก็คิดอยู่เอ๊ะจะทำยังไงทีนี้พี่ก็
ก็เลยขอรบกวนนักข่าวที่มาเนี่ยไม่ได้อยากเป็นข่าวนะ
ไม่จำเป็นแต่ว่ามาให้เป็นพยาน
ว่าแผลแบบนี้สมควรเป็นล้านไหม
ตอนที่คุณนุ่นมาขอกล้องวงจรปิด
จากในนี้ดูได้นะคะถ้าเขาให้
คุณนุ่นเดินมาปลอเดินออกมา
ยกเท้าใส่หน้าพี่ในขณะที่ให้การเมื่อวานนี้
ขอดูได้ค่ะ หลักฐานมีนะคะ
พอมาถึงปุ๊บรถเข็นค่ะ

แต่สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าทางตำรวจเขาให้เจรจา
เนี่ยเราพร้อมที่จะจบไหมครับตรงนี้

ไม่ใช่เรื่องที่ว่าโอ้จะต้องมากันขนาดนี้

ถ้ามีสติกันก็จบทุกคนมีสติคุยกันก็จบ
ค่ะ ค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยไม้เนาะไม้ไผ่ถ้าลวกธรรมดานี่แหละ
แล้วก็เอาไปป้องกันตัวแล้วก็ไว้ข้างตัว
พี่ถือไว้ข้างขวาเสร็จแล้วทีนี้เนี่ย
เจ้าของเนี่ยพี่โตตะโกนถามคำแรกว่า
เลี้ยงหมาเป็นหรือเปล่าเพราะว่าระยะเนี่ยมาประมาณสามถึงสี่เมตร

แต่ระหว่างนั้นเนี่ยหมามันเกิดการต่อสู้กันขึ้นเนี่ย

กำลังแบบนึกออกป่ะพอเจ้าของตะโกนอย่างเงี้ยหมาก็
วิ่งเข้ามาเข้ามาหาพี่ทั้งโกเด้นทั้งไอ้ตัว French Bulldog แต่ French Bulldog เนี่ยอยู่ด้านหลังโกเด้นวิ่งปื๊ดมาถึงก่อนปุ๊บกระโดดงับมือพี่ กระโดดงับมืออันนี้คือแผลแรก
พี่ชักหลบพอชักหลบเสร็จปุ๊บพี่ก็เลยเอาไม้เนี่ยตีโกเด้นพอตีโกเด้นเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้น French Bulldog เนี่ยถึงปุ๊บอ้อมเข้ามาขาหลัง
แต่ว่าพี่ชักขาแล้วก็มันกัดโดนรองเท้าพี่ก็ตีเฟนต์
ทีนี้พอตีเฟรนช์บูดอกเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่หันไปเนี่ยเจ้าของเนี่ยถึงหน้าพี่แล้ว
ถึงตัวชาร์จถึงตัวปุ๊บเขาก็เอาไม้เนี่ยกระชากไม้ออกไป
เลยได้บาดแผลที่มือค่ะได้บาดแผลที่มือพี่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเอาไม้ไปปุ๊บ
เขาก็บอกว่าตีหมากูทำไมอะเสร็จปุ๊บเขาก็ง้างเลยแล้วพี่ก็หลบอย่างนี้
คือพี่ก็เอาตัวนี้ปั้งแล้วก็โดนเข้าแขนเนี่ยปั้งปั้งปั้ง
เสร็จปุ๊บยามอะเข้ามากั้นพอดีแต่ระหว่างที่กำลังชุนละมุนเนี่ย
ยามเนี่ยจับไม้ไปสองข้างตัวพี่เนี่ยดันไม้แต่อีกมือนึงพี่ต้องคอยปัดหมา
เพราะว่าหมาก็เข้ามากัดพี่ทั้งสองตัวเพราะไม่มีใครช่วย
ก็หมาสองตัวก็ลุมกัดอยู่เสร็จแล้วทีนี้พี่ก็เลยเอามือปัดปัด
ระหว่างที่ปัดป้องเนี่ยก็ดันด้วยเสร็จแล้วทีนี้พอดันไปถึงด้านข้างรั้วบ้านพี่แล้วเนี่ย
ไม้หลุดจากมือยามเขาก็ถือไม้อีกครั้งหนึ่งเขาก็ฟาด
แต่ด้วยที่ว่าพี่ย่ออยู่ข้างหลังยามเนี่ยยามเนี่ยโดนเข้าตรงนี้สองที
แล้วก็โดนเข้าตรงแถวนี้ค่ะทีนึงเสร็จปุ๊บ พี่ก็ผลัก
ระหว่างที่พี่กำลังดันดันอยู่เนี่ยแล้วพี่เอามือปัดเนี่ย
ช่วงที่เขาตีพี่ก็หลบแต่พี่หันไปเห็นเนี่ยเฟนต์บูดอกเนี่ยอ้อมมาด้านนี้

จังหวะที่เขาจะตีอีกเนี่ยช่วงกำลังชุนละมุนอะ

คือเราตีสุนัขนะคะเราตีสุนัขเพราะว่าสุนัขเนี่ยกัดมือเรา
ค่ะ เห็นด้านเขาบอก มีการข่มขู่เราว่าเอาชีวิตมา เออเปล่า
ไม่ใช่นะคือจริงแล้วเนี่ย
พี่ไม่ได้เป็นคนข่มขู่เขานะคะเดี๋ยวจะเล่าต่อก่อนว่า
หลังจากนั้นเนี่ยพอแยกย้ายกันกลับไปใช่ไหมคะเขาบอกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเขากลับมาเสร็จพี่เข้าบ้าน
เข้าบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะที่พี่เข้าไปดูหมาพี่แล้วก็เอ่อพี่โดนกัดแล้วเนี่ยเอ่อ
พี่ก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งศูนย์ว่า
พี่โดนสุนัขกัดเจ้าของไม่รับผิดชอบนะคะแล้วก็ทางศูนย์เนี่ย
ประสานงานให้กับกู้ชีพพิรุณ
พี่รุ่นเนี่ยระหว่างนั้นกำลังเดินทางมาพี่ก็กำลังชุนละมุนโทรศัพท์
เดินเข้าเดินออกอยู่ในบ้านพอเดินเข้าไปในบ้านเสร็จได้ยินเสียงเขาตะโกน
กเวกเขาบอกว่ามามามึงออกมาแต่เห็นแล้วว่าถืออาวุธมีดนะคะ
มาเป็นมีดทำครัวค่ะมีดยาวด้ามด้าม
รวมไซส์เนี่ยประมาณเนี้ยคือเอาออกมาแล้วก็ออกมา
เสร็จก็บอกไปเคาะที่รั้วมามามึงออกมามึงออกมา
พี่ก็นะอย่างนี้ก็ไม่ดีพี่ก็อันตรายกับชีวิตนะ
เสร็จแล้วทีนี้พอพี่รอเจ้าหน้าที่มา
หนึ่งล้างแผลล้างแผลเสร็จเขาบอกว่าแผลลึกมาก
พี่ต้องไปโรงพยาบาลพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่รอสายตรวจมาก่อน
เพราะว่าต้องเคลียร์ก่อนว่าจะเอายังไงสายตรวจมาถึงเนี่ยเขาก็แจ้ง
แต่ระหว่างที่กำลังล้างแผลเนี่ยตัวเขาเองเอาไอแพดขึ้นมา
ถือแล้วก็ถ่ายรูปพี่ระหว่างที่พี่ล้างแผลกับกู้ชีพพี่รูนอยู่
แล้วก็ตะโกนบอกว่ามึงเป็นดาราใช่ไหมเป็นดาราเออดี
กูจะเอาให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเดี๋ยวกูจะเรียกนักข่าวทุกคนมาให้หมดเลย
แล้วก็เมื่อวานเนี้ยพี่ไม่ได้เป็นคนโทรพี่ไม่ได้เป็นคนเรียกเขาเป็นคน
หลานสาวเขาเป็นโทรเรียกนักข่าวทุกคนมาทำข่าว
ซึ่งจริงแล้วเจตนาพี่พี่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่า
พี่แจ้งครั้งแรกว่าเป็นสุนัขกัด
พี่ไม่ได้แจ้งว่าข้อเก่าหาว่าทำร้ายร่างกายนะคะ
พี่นุ่นค่ะในช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า
เหมือนพี่นุ่นตามโทรตามผู้ชายหนึ่งคนมา

พี่โดนสุนัขกัดแล้วขาเลือดโซก

แล้วพี่จะขับรถไปยังไงไหวอะ
พี่ก็สะบักสบอมถูกป่ะจะให้พี่แบบ
ปีนเป็นซุปเปอร์ฮีโร่พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
พี่ก็ต้องไปเรียกน้องเขามาช่วยขับรถนะคะ
แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะไปข่มขู่
เพราะว่าพี่เนี่ยให้เขายืนอยู่ตอนที่อยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้วยแล้วนะคะ
ข่มขู่ได้ยังไงเพราะว่าตำรวจมาแล้วสายตรวจเนี่ยมายืนอยู่แล้วสองนายนะคะ
แล้วเขาเองเนี่ยเรียกสายตรวจเข้าไปในบ้านเขาด้วยซ้ำเชิญเข้าไป
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าตอนขากลับขาออกเนี่ยสายตรวจออกมา
หมาหลุดออกมาอีกรอบนึงแล้วก็วิ่งเข้ามาหาสายตรวจสายตรวจยังกลัวหมากัดเลยค่ะ
คือหมาก็จะกัดเราด้วยพี่ก็ต้องยืนบังอยู่หลังสายตรวจอย่างเงี้ย
แต่พี่นุ่นย้อนไปนิดนึงคือตอนเขาบอกว่าแล้วเขาบอกพี่นุ่นเอาไม้ไปตีเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ได้ตีเพราะว่าอาวุธไม่ได้อยู่ที่พี่แล้วไงคะ
พี่จะถอดได้ยังไงเพราะว่าพี่มือพี่เนี่ยเนี่ยดูดินี่ว่ามันม่วงเพราะว่ามันปัดหมาเนี่ย

คือถามว่าพี่ยังไงพี่กลัวนะคะเพราะว่าพี่กลัวอย่างแรกคือพี่กลัวจะหมาจะกัดซ้ำข้างนี้อีก
เพราะเนื่องจากว่าโดนแล้วเนี่ยทุกคนโดนหมากัดก็ต้องเจ็บถูกไหมคะ
แล้วเราก็ต้องป้องกันตัวแต่สิ่งแรกคือว่าเราโดนกัดขาเลือดโซกเขาไม่ขอโทษเขาไม่จับหมา

พี่อยากจะแล้วจริงล่ะพี่มาพูดวันนี้เนี่ยจริงพี่ไม่ได้อยากจะมาแถลงข่าวเรื่องคดีพี่อย่างเดียว
แต่พี่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย มองเห็นเรื่องพรบ พรบคุ้มครองชุมชน นะคะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องหมาเล็กน้อยแต่มันเป็นเรื่องที่รบกวนจิตใจชุมชนทุกชุมชน
เจ้าของหมามีหมาแต่เลี้ยงหมาไม่ได้นะคะ
หมาสัตว์เลี้ยงทุกตัวไม่ว่าสัตว์ชีวาว่าพันธุ์ไหนชิสุพันเล็กพันธุ์ใหญ่โกเด้นอะไรก็แล้วแต่
แต่เขามีคมเขี้ยวมีเขี้ยวสามารถทำร้ายเด็กและทำร้ายคนในบ้านหรือคนนอกบ้านได้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดและปล่อยหมาออกมาโดยที่ไม่มีสิ่งควบคุมนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นความปลอดภัยของชุมชนและเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กน้อยที่น่ารำคาญที่ทุกหมู่บ้านต้องเจออย่างเรื่องขี้หมา

คุณฟ้าเนี่ยมาจากชนบุรีประมาณบ่ายสามโมง ถึงประมาณเนี้ยเกือบสามโมงนี่แหละ

ตรงนั้น ตรงกลางถนนตรงท้ายรถนี่แหละ พม่าบ้านนี้ ครับ จูงหมาออกมา ใครจูงหมาออกมาครับ อ่าพม่าบ้านของคุณนุ่น จูงหมาออกมา
พอดีหมามันเห็นกันมันเคยกัดกันทีนึงแล้ว เคยกัดกันในบ้านนี้
มันเลยวิ่งเข้าไปพอดีคุณพม่ามันกลัวหมามันเลยปล่อยหมา
วิ่งเข้าบ้าน ครับ มันก็ แล้วทิ้งหมาของคุณนุ่นไว้ อ่าหมาแล้วแล้วหมามันยังไงต่อ
ขัดกันนิดเดียวก็ทางนี้ก็ แฟนบอกลูกชายผมเอามาออกกัน
หลังจากที่หมากัด เออ แยกย้ายแล้วเรื่องราวมันเกิด มันก็จบไปก็ไม่มีอะไร
ผมก็นั่ง

ผมว่าคุณฟ้าหมากัดกันคุณฟ้ารู้ไหมไม่รู้

เอ้าหมากับหมาคุณนุ่นอยู่นี่คุณนอนหลับ

แกก็ใส่ชุดนอนออกมาด้วย

ว่าเป็นไงบ้างป่วย ทีนี้ไอ้ คุณนุ่นมาเดินมาปีมา
เพราะว่าคุณไฟแยงมาจากจากคุณนุ่นได้แล้ว
ผมไปแย่งมาจากคุณฟ้าอีกทีหนึ่งเพราะว่าหมาจะเข้าลุมอีกทีหนึ่ง
หมาตัวใหญ่เข้ารุมผมทั้งแย่งไม้ทั้งกันหมาใหญ่ไว้
ไม่ให้มันเข้ามารุมคุณนุษย์คุณนุ่นเพราะว่าหมามันช่วยเจ้าของมัน
แต่ตัวเลขผมไม่เห็นมันอยู่ข้างหลังผมเพราะว่าคุณหนุนนุ่นอยู่
คุณฟ้ากับคุณนุ่นคุณฟ้าอยู่ข้างหน้าคุณนุ่นอยู่หลังผม
ดันไปดันมาแต่หมากัดทั้งผมไม่เห็นนะเพราะว่ามันอยู่ข้างหลังอะ
ผมมัวแต่เอาของคุณฟ้าอยู่ข้างหน้าว่าคุณฟ้ามีไม้ แล้วก็มีหมา
ตัวใหญ่ผมต้องกันป้องกันหมาไว้ แล้วหมาได้เข้าไปกัดคุณนุ่นไหมครับ ตัว
ตัวใหญ่ไม่ได้กัด แต่ตัวเล็กผมไม่เห็น มันเป็นยังไง

หมาตัวเล็ก หมายถึงว่าคุณนุ่นเอาเท้าไปเตะหมาตัวเล็ก
เตะหมาตัวเล็ก ก็กัดมันก็จะมันก็ไม่เชิงกัดแล้วคงจะขูดอะเป็นเป็นแผลยาวๆอย่างเงี้ยแผลยาวๆอย่างเงี้ยแดงๆ ป้าก็นั่งเห็นอยู่นี่แหละป้าไปไม่ได้ ไปไม่ได้ หลังจากนั้นเหตุการณ์มันจบลงยังไงครับลุง มาก็พบก็แยกออก
คนต่างเข้าบ้านไปทางนู้นก็ ต่างคนต่างคนเข้าบ้านคนนั้น

ผมให้จอดไม่จอดวิ่งเข้าบ้านคนนู้นเลย
แล้วก็ไปไปถ่ายรูปคุณฟ้าผมก็เลยไปถ่ายรูปเขาไว้ มันถ่าย
ใจไง ลุงรู้ได้ไงว่าคุณนุ่นโทรเรียกผู้ชายชุดดำเข้ามา
ก็คุณนุ่นโทรศัพท์ก็เห็นอยู่ ก็มามาอย่างเร็วก็วิ่งเข้าไปนั่นนะ ฮะ

เพราะว่าคนไทยวันนี้ไม่เคยเข้ามาในนี่เลย

ใส่โม่งโม่งผ้าไหมพรมดำเสื้อดำ

แต่พับขาขึ้นเนอะพับขาขึ้นแค่นี้

เขาก็ไปอยู่คนนู่นตลอด ราคาคนนู่นไปไหนก็เดินราคา ให้เราเข้าใจ

ผมก็หาไปไกลเพราะว่ากลัวมันกระเด็นไง

คือว่ามันจบไปแล้วคือมันจบผมไม่ได้ดูอะไรแต่ถือของอยู่
คุณฟ้าก็เข้าไปในบ้านออกมาออกมาเดิน คุณถือมาถือมีด
ออกมา บ้านสองบ้านนี้เขาเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะ
ยคุยกันด้วยซ้ำเคยคุยได้ยังครั้งเดียวกับหมากัดกันนั่นแหละกัดที่ในบ้านคุณฟ้านี่แหละคุณนุ่นเอายาไปทาหมา หมาหมาคุณฟ้าเนี่ย

การหมาเนี่ยกัดกันทีนึงแล้ว
ไม้กวาดนั่นแหละ ถือมาแล้วมาทำไงมาตี มาตีไอ้ฟางข้าวก่อน

ทีนี้คุณฟ้ายายาตีมาฉัน

แล้วก็ตีที่สองถูกกลางหลังแค่นั้นเอง ทีนี้เขาก็เข้าไปแยกออกแล้วก็แยกย้ายกันไป